เรื่องรถอีกสักหนึ่งข่าวแล้วกันนะคะ
เขาบอกว่าคนที่เอารถไปจอดแถวซอยอดุลยารามฝั่งชุมชนกังสดาลตำบลในเมืองอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่น
คือจอดอยู่ในซอยนะย้ำว่าเป็นการจอดอยู่ในซอยนะคะไม่ได้จอดที่ดินใครนะคะ
แต่มีคุณป้าท่านหนึ่งค่ะเอาโครนมาสาดรถที่เขาจอดอยู่ข้างถนน
แล้วเอายางรถยนต์มาวางไว้บนรถเขาคุณป้าบอกว่านี่เป็นการประจานที่มาจอดรถขวางที่ดินของเธอ
นี่แหละเขาเรียกสาดโครนสัตว์เสียเทเสีย
คุณผู้ชมสังเกตดูนะจุดด้านซ้ายมือมันคือที่ดินเปล่า แล้วรถเนี่ยจอดอยู่ริม ถนนติดกับที่ดิน อ่า ริมถนน
แต่ไม่ได้ขวางทางเข้าเพราะว่าที่ดินมันไม่มีการใช้ประโยชน์ใด
มันไม่ได้เป็นทางเข้าทางออกไม่ได้เป็นบ้านหรือเป็นอะไรเลยเนี่ยนะคะ
ตำรวจควบคุมตัวคุณป้าท่านนี้นะคะที่ก่อเหตุสาดโคลนใส่รถมาสอบปากคำ
เธอก็ไปรับสารภาพบอกว่าก็โกรธไงมีคนมาจอดขวางที่ดินอะ

แค่ขวางที่เธอก็ บอกเธอโกรธเธอ ยอมรับว่าเธอทำจริงนะคะอืมครับ
ทีนี้คนที่เป็นผู้เสียหายหนึ่งในนั้นก็คือเป็นนักศึกษาสาว
เอาเรื่องนี้มาโพสต์ด้วยนะคะน้องคนนี้บอกว่าอยากจะให้ผู้เสียหายทุกคน
เอาข้อมูลไปให้กับทางเจ้าหน้าที่หน่อยเพราะถือว่าทำให้ทรัพย์สินเสียหาย
บอกจะต้องรวมตัวกันนะสำหรับผู้เสียหายจะต้องแจ้งความนะคะ
ที่ดินตรงนี้เนี่ยนะคะผู้โพสต์ก็คือเด็กนักศึกษารายนี้เนี่ยที่พูดถึง
เขาบอกว่าจุดนี้ปกติแล้วเธอก็เห็นเป็นจุดที่ใช้จอดรถมานานหลายปีแล้ว
เขาก็จอดกันแบบนี้กังสดานเนี่ยซอยกังสดานแถวมขนะนะ จอดชิด
จอดทั้งสองฝั่งเนี่ยเขาบอกเห็นแบบนี้มานานหลายปี
แต่ผู้หญิงคนนี้เคยเอาป้ายมาวางไว้หน้าที่ดินของตัวเองว่าห้ามจอดรถ
โดยให้เหตุผลว่าบังที่ดินของตัวเอง
และเธอก็เป็นหนึ่งในนั้นที่เอารถไปจอดขวางที่ดินของคุณป้าท่านนี้

ทีนี้ล่าสุดเมื่อวานนี้นะคะตำรวจภูธรเมืองขอนแก่นเข้าไปตรวจสอบจุดเกิดเหตุ

ชื่อจริงค่ะชื่อว่านางอุ่นจิตพักดีไทยอายุหกสิบเจ็ดปีเป็นเจ้าของที่ดิน

อ่าแต่มีภาพนะมี ภาพจาก แต่ มีภาพว่าเขาเอาโคลนไปสาด
อ่าทำให้เจ้าหน้าที่เชิญตัวไปลงบันทึกประจำวันที่สภ.เมืองขอนแก่น
อันนี้ตอนแรกก่อนไงที่ไปเจอไปเจอที่ที่ดินก่อนไม่ยอมรับก่อน
นะพนักงานสอบสวนสอบปากคำเบื้องต้นพบว่าสรุปแล้วก็ยอมรับ
เพราะว่ามีกล้องวง อ่ามีกล้องวงจรปิดเนี่ยนะบอกว่าทำลงไปเพราะโกรธคนที่ใช้รถ ก็มันมีคลิปไง
แล้วเอามาจอดบริเวณริมถนนปิดที่ดินของตัวเองก็เลยเอาดินเอาโคลน
เอาดินทรายเอาขยะมาเทใส่รถที่จอดอยู่ในจุดดังกล่าวแล้วก็เอาล้อยางรถยนต์
มาวางไว้บนรถ ทำแบบนี้เพื่อเป็นการเตือนสติ และเป็นการแจ้งให้กับเจ้าของรถ อ่า
ทราบว่าจอดขวางที่ดินของตัวเองอยู่นะ ผมเชื่อว่าถ้าเกิดว่ามันเป็นบ้านคน
เป็นร้านเป็นอะไรคนก็จะไม่จอด แต่เพราะเออมันเป็นที่ดินเปล่า ไม่จอดนะ
ก็ไม่เห็นว่ามันมีอะไรอยู่ในนั้น แล้วเขาไม่ได้เข้าไปจอดในที่
ใช่ ไม่ได้เข้าไปจอดในที่ด้วย ใช่นะคะแต่จากการลงพื้นที่ตรวจสอบพบว่ารถทุกคัน จอดอยู่ริมถนน
คือเจ้าหน้าที่เดี๋ยวลงไปตรวจสอบก็รถทุกคันเขาก็จอดริมถนนนะ
เจ้าหน้าที่ก็บอกแบบนี้ไม่ได้มีลักษณะกีดขวางการจราจรด้วยทุกคนก็พยายามแอบ
เอาไว้ ชิดให้มากที่สุดเหตุการณ์เนี่ย เจ้าหน้าที่บอกว่ามันเกิดขึ้นหลายวัน
ก็ไล่ตั้งแต่ ยี่สิบสาม พฤศจิกายนจนถึง เจ็ด ธันวาคมนะ สองสัปดาห์ที่เกิดเหตุการณ์แบบนี้นะคะ
ตอนนี้พื้นที่ดังกล่าวมีการปรับให้เป็นพื้นที่เชิงพาณิชย์เอาจนถึงล่าสุดตอนนี้นะ
มีการปรับพื้นที่เป็นพื้นที่เชิงพาณิชย์แล้ว การที่เจ้าทุกข์ตัดสินใจแจ้งความดำเนินคดี
เจ้าหน้าที่ก็รับฟังนะ ได้ลงบันทึกประจำวันไว้ให้กับเจ้าของรถทุกๆคัน
แล้วก็มีการเรียกทุกฝ่ายมาสอบปากคำอีกครั้งหลังจากนี้
เพราะว่าก็ต้องให้ความเป็นธรรมกับทุกฝ่ายนะ
แม้ว่าคุณป้าเขาจะบอกว่ามันมากีดขวางทางเขา

ที่ดินมันไม่ทำอะไรเจ้าหน้าที่ก็เลยบอกว่าเดี๋ยวมาเจอกันตรงกลาง

ขณะที่หนึ่งในผู้เสียหายนางสาวกนกวรรณสุนทองห้าวอายุ ยี่สิบเอ็ด ปี

บอกว่ากลัวมากจริงกลัวนะที่จะไปแจ้งความ
แต่เพื่อความถูกต้องต้องทำค่ะ
มีหลักฐานภาพถ่ายคลิปภาพจากกล้องวงจรปิด

แล้วก็ขอให้ทุกคนที่รถเสียหายเหมือนกัน

ป้องกันไม่ให้เกิดเหตุการณ์ลักษณะนี้ ขึ้นอีก
แต่ทีนี้นอกจากน้องคนนี้เท่านั้นไม่พอนะคะ
ผู้สื่อข่าวได้รับการเปิดเผยจากผู้เสียหายอีกหนึ่งคน
บอกว่าเคยเห็นพฤติกรรมของคุณป้าอุ่นจิต
ระยะเวลาสองสัปดาห์ที่ผ่านมา
แล้วก็เลยเอานำคลิปเหตุการณ์ขณะที่คุณป้าอุ่นจิต
คาดว่าน่าจะใช้ดินสอพองเขียนรถอยู่รอบคัน

นอกจากโครนแล้วมีดินสอพองด้วยไง สงกรานต์
เลยคุณป้า เออนะฮะ ฉลองก่อนฉลองก่อนอะ ปีใหม่ก่อนนะ ปีใหม่ก่อนนะ
หญิงคนที่นำคลิปมาเปิดเผยบอกว่ารถทุกคันไม่ได้จอดในที่ของนางอุ่นจิตแน่นอนทุกๆคนพูดเป็นเสียงเดียวกันนะเพียงแต่จอดอยู่หน้าที่ดิน
จึงคิดว่านี่น่าจะเป็นสาเหตุที่ทำให้เกิดความไม่พอใจนะคะ ตามที่เห็นมาตลอดระยะเวลา สอง สัปดาห์ก็มีรถยนต์จอดปกติแบบนี้ และก็ถูกสาดโคลน วางยางรถยนต์ใส่รถ สิบ คัน โดยประมาณ อันนี้แค่โดยประมาณนะ
โดยป้าจะบอกว่ารถทุกคันที่มาจอดเป็นการกีดขวางการทำงานรถก่อสร้าง ที่จะเข้ามาทำงานในที่ดินของป้า อย่างอย่าง คิดว่าเป็นการอ้างของป้ามากกว่าอันนี้ผู้เสียหายบอกนะคะคิดว่าเป็นการอ้างของป้ามากกว่าอืม แต่ยังไม่มีอะไร เออ
ครับ ก็อยากจะให้เจ้าหน้าที่แก้ปัญหาให้ด้วยนะคะก่อนที่จะลุกลามบานปลายไปมากกว่านี้คือเหตุการณ์เนี่ยมันเกิดขึ้นกับรถหลายสิบคัน แต่คนที่เอาเรื่องนี้มาแชร์แล้วก็เป็นเรื่องราวในโลกโซเชียลมีเดียจน กลายเป็นข่าวคือน้องนักศึกษามหาวิทยาลัยขอนแก่น ค่ะ ครับ
อืม นะฮะ คุณ ป้าอุ่นจิตคนก่อเหตุ ตอนนี้จิตไม่ค่อยอุ่นแล้วนะ คุณป้าอุ่นจิต
ก็เตรียมโดนคดีความด้วยนะคะ
มุมหนึ่งก็เข้าใจป้าแกแหละแต่อีกมุมหนึ่งเนี่ยก็นะ
พูดคุยกันก็ได้ไปสอบถามเจ้าของรถก็ได้
ถ้าที่นั้นเป็นบ้านของคุณป้าคดีมันก็จะพลิกไป
ก็คือกีดขวางบ้านเขาจริงแต่นี่มันคือที่ดินเปล่า นะครับ ค่ะ